เรามาต่อกันที่เรื่องของการเมืองร้อนกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
อย่างคุณวิวัฒนาชัยนกรสินก็มองว่าไม่ใช่ปัจจัยที่จะส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ของ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผลการลงมติของสนช เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ก็ชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งอาจจะไปลงล็อกเอาตรงกุมภาหกสอง
ไม่ใช่พฤศจิกาหกหนึ่งแล้ว
ฉะนั้นก็แปลว่ามีเวลาอีกประมาณหนึ่งปี ก่อนจะสู่การเลือกตั้ง
คำถามข้อใหญ่ที่ถามกันมาตลอดก็คือว่า
ผลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งไหม
เป็นนายกคนนอกภายใต้เงื่อนไขกฎเกณฑ์กติกาที่เข้ามาเป็นได้

มีคนบอกว่าถ้าจะเป็นไม่ได้
มีอย่างเดียวเท่านั้นคือเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ จับมือกัน
แต่เพื่อไทยประชาธิปัตย์จะจับมือกัน
มีคนบอกว่าก็เป็นไปได้ยากถ้า
คุณสุเทพเทือกสุบัน ตั้งพักการเมือง
มีคนเสนอเรื่องนี้และเป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
คนเสนอชื่อวิวัฒนาชัยนกาลสิน
เขาบอกว่าถ้าคุณสุเทพตั้งพักเนี่ย

จับมือกันสกัดนายกคนนอก เป็นไปไม่ได้
มีหลายเรื่องครับที่น่าสนใจในเรื่องนี้
ฉะนั้นวันนี้ผมเชิญคุณวิวัฒนาชัย ณ กาฬสินธุ์มาเป็นแขกเชิญครับ

ไทยรักไทย ครับ ไทยรักไทยยุคต้น ๆแล้วก็ไม่ได้เป็นกคปส แล้วอยู่ๆเสนอให้คุณสุเทพตั้งพรรคใช่ครับ

มีข่าวว่า คนวงในรัฐบาล นะครับ ได้ พยายามตั้งพรรคการเมือง ขึ้นมา ฮะ ฮะ ฮะ
เพื่อสนับสนุนรัฐบาล หรือ สนับสนุนตัวเขาก็ตามฮะ รัฐบาลเนี้ย
แต่ว่าคนที่มีตำแหน่งในรัฐบาลนี้กำลังทำงาน
แต่การทำงานของคนคนนี้ที่เขาทำอยู่นี้นะครับ
ผมว่าเขาไม่เข้าใจการเมือง คือเขาไม่เคยเป็นผู้แทนราษฎร อ่า
คนพวกนี้จะทำนี่มันทำไม่ได้
คนที่จะเข้าใจถ้าอยากให้ชนะ และมีโอกาสที่จะชนะ
และมีโอกาสที่จะสูสีและมีโอกาสที่จะเกินร้อย
คือคนที่ทำอยู่เนี่ยนะครับไม่ถึงสิบหรอก
ถ้าพูดกันตรงคนที่จะทำพักเอาเงินใส่เข้าไปให้คุณลุงกำนัน
กำนันก็ไปใช้กระบวนการความเก่าของลุงกำนันเป็นคนขับเคลื่อนให้อย่างนั้น
กำนันแกรู้ว่าในภาคอีสานจะใช้ใคร
ในภาคใต้เขาก็รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ภาคกลางก็จะรู้ว่าเท่าไหร่
เขารู้เมืองในประเทศไทยเนี่ยรู้กำนันรู้ว่าใครจะทำ ศักยภาพขนาดไหน
เขารู้วิธีการรู้ความคิดของชาวบ้านแต่ละภาคแต่ละจังหวัดแต่ละอะไรไม่เหมือนกัน อืม
ซึ่งเรื่องอย่างนี้ลุงกำนันเขารู้นิสัยของแต่ละคน
นิสัยของแต่ละภาคแล้วเขามองคนออก นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่ทำอยู่ทุกวันนี้ คนที่คิดอยู่ทุกวันนี้นะครับ

ถ้าลุงกำนันไม่ทำให้เนี่ยนะครับ
พลเอกประยุทธ์ คิดว่ายากที่จะได้เป็นนายก
คะแนนนิยมของลุงกำนันตอนนี้หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป หลายปีนะ

คนยังเชื่อยังนิยมลุงกำนันอยู่เหรอ?
คนรักลุงกำนันยังรักลุงกำนันและรักมากขึ้น
คนเกลียดลุงกำนันก็เกลียดมากขึ้นก็เลย
ฝ่ายเกียรติลุงกำนันก็เลยคิดว่าลุงกำนันคะแนนตก
ฝ่ายรักลุง กำนันก็เลยว่าลุงกำนันคะแนนดีขึ้น อ๋อ

แล้วแต่ว่าจะมีความรู้สึกจากใคร
คนที่รักก็ยังรักอยู่รักมากขึ้น

คนที่ไม่ชอบอยู่แล้วก็บอกว่าลุงกำนันตอนนี้ถ้าเดินมาอีกทีไม่มีใครเดินตามแล้ว

เออเออแล้วแล้วเรื่องนี้ลุงกำนันจะมาเที่ยวมายุอย่างเงี้ยลุงกำนันมีคดีอยู่เนี้ยเนี่ย

ถ้าลุงกำนันคือลุงกำนันนี่นะครับเขาประกาศว่าเขาไม่สมัครสส คือเขาไม่ลงสสอยู่แล้ว อ่าอ่า อ่
และผมก็เชื่อว่าลุงกำนันไม่เป็นหัวหน้าพัก
แต่เขาสามารถจะเป็นที่ปรึกษาผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่บอกว่าควรทำอะไรยังไงให้พักการเมืองพวกนี้ได้
ให้เขาเชื่อว่ามีตัวตนลุงกำนัน คนที่จะมาช่วยก็มาเอง อืม
ได้มีสัญญาณอะไรหรือมั่งหรือยังว่า เขาจะเอา
สัญญาณที่ทราบในขณะนี้จากลุงกำนันโดยตรงนะครับ ยังไม่แสดงว่า จะรับหรือจะปฏิเสธ
แต่ที่เป็นข้อเสนอก็คือว่าที่ทำพักกันอยู่เนี่ยหมดเงินเปล่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ฉะนั้นถ้าจะเอาชนะเพื่อไทยประชาธิปัตย์

ใช่ครับ แล้วถ้าจะทำนะครับ
อย่าคิดทำเป็นเพื่อให้ประยุทธ์เป็นนายกเท่านั้น
อย่างลุงกำนันพูดบอกว่าเอ่อเอ่อ
เดินกระบวนครั้งที่ประกันตัวออกมานี่
คุ้มแล้วที่ล้มยิ่งรักได้ แค่นี้ไม่คุ้ม
ถ้าจะคุ้มก็คือก้าวข้ามพนักท่านหัวหน้าทักษิณให้ได้
ต้องก้าวข้ามพนักท่านหัวหน้าทักษิณให้ได้
คือเลือกตั้งแล้วชนะพักเพื่อไทย
พรรคของพนักท่านหัวหน้าทักษิณพรรคอะไรก็ตาม
ที่คนเชื่อว่าเป็นพนักท่านทักษิณนี่
ชนะให้ได้ตรงนั้นล่ะถึงจะถือว่าคุ้มที่ทำงาน
การเมืองวันหน้าเนี่ย ยังจำเป็นต้องใช้เงิน
เพื่อการซื้อเสียงหัวละร้อยหัวหัวละห้าร้อยหัวละพันหัวละสองพัน

เงินซื้อเสียงตอนนี้มันซื้อยาก
แต่การเลือกตั้งเงินมีส่วนที่สำคัญ
ไม่ซื้อเสียงแต่ว่าต้องใช้เงิน
ใช้เงินเริ่มปูทางหนึ่งปีเนี่ยต้องทำอะไรยังไงต้องใช้เงิน
คือถ้าจะทำพักการเมืองนะครับตอนนี้ต้องเริ่มทำแล้ว
ใครก็ตามจะทำต้องนอกจากพวกผู้แทนเก่า
พรรคเก่าเขาจะเริ่มช้าหน่อยก็ได้พรรคใหม่ๆคนใหม่ๆนะครับ อ่าอ่า
อย่างเช่นพรรคลุงกำนันถ้าจะทำต้องเริ่มทำแล้ว
ให้คนหาเสียงอยู่หนึ่งปี ทำความดีอยู่หนึ่งปี อืม
ซึ่งความดีพวกนี้นะครับ ต้องใช้เงินช่วย แล้วก็ใช้มาก ต้องใช้เงินช่วย

แถวภาคอีสานเนี่ย เพื่อไทยไม่ต้องใช้เงินซื้อเสียง
แต่เขานิยมศรัทธาต่อภักดิ์เพื่อไทย
เลือกกี่หนก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแล้วจริงไหม
พรรคเพื่อไทยไม่จำเป็น ต้องใช้เงินก็ได้
ถ้าพรรคอื่นใช้เงินไม่เยอะเกินไป และใช้ไม่เป็น

ถ้ามีคนที่เคยหาเสียงเคยใช้เป็น แล้วก็วางขั้นตอนต่างๆ
อย่างที่พวกนักการเมืองที่เขาทำกันเป็นนะครับ
หนึ่งปีที่เขาทำนี่ พรรคเพื่อไทยถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็เหนื่อย
ถึงจะนิยมชมชอบพักเพื่อไทย
แต่ถ้ามีคู่แข่งที่เขาเริ่มทำงานการเมือง
แล้วก็ พร้อมทุกอย่างพร้อม ทุกอย่าง เริ่มมีเงินมีเงินพร้อม
ใช้ระยะเวลา๑ปีจากนี้ปูไปเรื่อยเดินไปเรื่อย

ครับ ยุคนั้นพลเอกชวลิตอีสานเขียวนะดังจะตาย เออ
นะครับ ดังจะตายเลยนะครับ เออเออ
พรรคไทยรักไทยนะครับพนักท่านหัวหน้าทักษิณนี่นะครับ
ก็ผมทำกันมานี่ ทำงานกันอยู่หนึ่งปี เออ

นกแลเข้าสภาเกินครึ่งหกเจ็ดสิบเปอร์
มีเงินนี่ใช้จ่ายหาเสียงจำนวนเท่าไหร่
พี่ก็ไม่ต้องพูดหรอกก็เยอะมากนะครับ
เยอะมหาศาลแต่ว่ามันต้องฟ้องเป็นทุกคน
ต้องทำกระแสให้มามันไม่ใช่เจาะคนใดคนหนึ่งแบบ

มันต้องมีทั้งกระแสมีทั้งอะไรต่าง
มีทั้งการทำงานต้องไปกันทั้งภาค
ต้อง ทำกันทั้งภาคถ้าจะทำนะ ไม่ใช่ อืม อืม
ไม่ใช่อย่างที่คิดกันว่าเจาะเอาเป็นคน

เรื่องประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ย
นักข่าวถามคุณวิพัฒนาชัยว่า
รวมกันเป็นไปได้ไหม
เพื่อจะสกัดนายกคนนอก

คุณวิวัฒนาชัยบอกว่าเป็นไปได้
ถ้าสุเทพไม่เอา
เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณสุเทพไม่เอาด้วย

คือถ้าคุณสุเทพทำพรรคนะครับเออ

แปลว่าคุณสุเทพมีคะแนนมาก

ถ้าเพื่อไทยชนะคุณประชาธิปัตย์ก็ยอมไหม

เป็นเองไม่ได้เพราะถ้าเป็นเองอภิษฎ
ยอมไปเป็นรองนายกกับ สองร้อยห้าสิบ สวดีกว่า
ปลอดภัยกว่าทั้งอะไรต่างนะ

ให้มันเห็นรูปเห็นร่างอะไร

เพราะว่าตั้งแต่ต้นรายการจนมาถึงวันนี้

สรุปหนึ่งยุกำนันตั้งพรรคการเมือง สรุป คืออย่างนี้ไม่ไม่ยุสรุปว่า ภารกิจของลุงกำนันยังไม่จบอย่าคิดว่ายมล้มยิ่งลักษณ์ได้แล้ว ดีใจคุ้มค่าที่ทำงาน
ไม่ใช่นั่นคือขาดทุนต้องเข้าก้าวข้าม
หัวหน้าผมไม่ได้คือก้าวข้ามระบบทักษิณไม่ได้
คือต้องทำพรรคอันดับหนึ่งยังไม่จบ
คุณมายุให้เขาก้าวข้ามนั้นยังบอกหัวหน้าผมอยู่อีก อยู่ที่ไหนต้องทำ
ก็หัวหน้าผมจริงๆลุงกำนันก็ลุงกำนันผมจริงๆ
เอาเดี๋ยววันหลังชวนลุงกำนันมามาออกรายการกันหน่อยว่า
ลุงกำนันจะมาหรือเปล่า เอายังไง
ท่านผู้ชมครับนี่คือ นี่คือคุณวิวัฒนาชัยณกาฬสินธุ์ครับ ไปหาหัวหน้าผมไหมล่ะ
ไม่สรุปแล้วว่าเขาเสนอยังไงแต่ที่ฟังมาผมก็ว่าชัดเจนดีครับ
วันหลังจะเชิญมาใหม่วันนี้ติดค้างไว้ก่อนเพราะว่าเวลามีน้อย
แล้ววันนี้เวลาก็หมด คุณวิวัฒนาชัยนักกาลสิน
กับผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ